ถึงวันทำประชามติจริงเจ็ดสิงหาคม

โดยเฉพาะการเดินเกมคู่ขนาน

ในการแสดงจุดยืนต่อการทำประชามติครั้งนี้
คุณผู้ชมคะมีคำถามตามมานะคะว่า
จริงแล้วนปชกับพักเพื่อไทยต้องการอะไร
โดยเฉพาะการล้มล้างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี
ก็ติดตามมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามด้วยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
นับถอยหลังอีกประมาณหนึ่งเดือนเศษ
ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญ

ผ่านการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูล
จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในช่วงนี้
จะเห็นกลุ่มการเมืองและพักการเมือง
โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามรัฐบาลคอสช.

หรือนปชเดินเกมรุกทุกรูปแบบ
เริ่มจากแกนนำพรรคเพื่อไทยรวม สิบเจ็ด คน
ที่พร้อมใจกันโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
แสดงจุดยืนไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
พร้อมเหตุผลประกอบที่มองว่า

ให้ได้รับรู้ทิศทางของพัก
ถ้าสังเกตดู สิบเจ็ด คนเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่
เคยมีสถานะสำคัญของพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะ
จะเรียกว่าอดีตรัฐมนตรีก็เกือบทั้งนั้น
อดีตรัฐมนตรีอดีตรองประธานสภา
เรียกว่าเป็นขาใหญ่ทั้งนั้นเป็นเบอร์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้น
อันนี้ก็ชัดเจนว่าเขาต้องการส่งสัญญาณว่าเขาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
แล้วเขาก็ต้องการจะบอกเหตุผลว่าเขาไม่รับเพราะอะไร
เหตุผลใกล้เคียงกันทั้งนั้นเหมือนเหมือนกัน
แล้วก็ต้องการส่งสัญญาณไปถึงคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยคิดอย่างนี้นะ ส่วน ผู้สนับสนุนจะคิดตามหรือไม่
ตามมาติดติดกับอีกหลายกิจกรรมที่พรรคเพื่อไทยเดินคู่ขนานไปกับกลุ่มนปช.
หนึ่งในนั้นคือการวางแคมเปญรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์
ออกเสียงประชามตินอกเขตที่มีกำหนดจัดขึ้นในเช้าวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิแม้จะถูกยกเลิก
เพราะคอสชไม่อนุญาตให้จัดกิจกรรมทางการเมืองเกินห้าคน
แต่ผลที่ได้สำหรับพรรคเพื่อไทยถือว่าเกินคุ้ม
เพราะสามารถแสดงให้สังคมโลกเห็นว่า
คสช.ยังปิดกั้นการแสดงออกทุกรูปแบบ
ก็คงหวังผลอย่างนั้นเพื่อไทยคงรู้อยู่แล้ว ว่าทำไม่ได้
แต่อย่างน้อยวิธีการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
ก็คือต้องการกดดันว่าเห็นไหมไอ้นี่ก็ทำไม่ได้
อันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้
ผมว่าเขาต้องการฟ้องประชาชน
ว่าเขาทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เป็นกลยุทธ์
ไม่อยากจะไปมองว่าเขาเขาเดินเกมป่วนนะ
อันนี้มองในแง่ว่า เขามีวิถีทางของเขา
ที่จะหนึ่งไม่ให้คนรับร่างรัฐมนูล

แต่สองที่ต้องเขาไม่ถึงขนาดต้องการไม่ให้ลงประชามติ
อันนี้ผมยังมองไม่ออกว่าเขาเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไร

เพราะมันยังมองมันยังมองไม่เห็น
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเข้าทาง
ในการที่จะ ให้คอสช.อยู่ในอำนาจต่อ
ส่งสัญญาณไปยังมวลชนที่เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย

หมายแรกคือต้องการวัดกำลังฐานเสียงในแต่ละพื้นที่
ก่อนเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในช่วงกลางปีหน้า
ขณะที่เป้าหมายรองคือลดทอนความชอบธรรมของรัฐบาลคสช.ให้มากที่สุด
หลังจากประเมินแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดการเลือกตั้งตามรถแมพที่คสช.ประกาศไว้หรือไม่
โอกาสของพรรคเพื่อไทยที่จะกลับมาผงาดบนเก้าอี้ฝ่ายบริหาร

ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี รายงาน